ความคืบหน้าคดีของลุงแบนศรีวิเชียนวัยเจ็ดสิบหกปีที่ลื่นล้มเสียชีวิตในบ้านพัก
เมื่อสิบสองมกราคมที่ผ่านมาที่สุพรรณบุรีนะครับ
ญาติญาติก็ติดใจสงสัยบอกว่าถูกฆาตกรรมแน่
ต้องมีคนเกี่ยวข้องแน่โดยเฉพาะหญิงสาวที่มาพูดคุยกับลุงแบนก่อนจะเสียชีวิต
แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยยืนยันเช่นกันนะครับว่าตำรวจยังไม่ได้สรุปสำนวนคดีนะ
ว่าลุงแบนลื่นล้มเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นที่บ้านพักจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
บ้านที่นายแบนศรีวิเชียนวัยเจ็ดสิบหกปีลื่นล้มเสียชีวิตในบ้านเมื่อสิบสองมกราคมที่ผ่านมา
แล้วลูกของลุงแบน ไปยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมในคดีกับผู้บังคับการกองปราบราม
เพราะติดใจว่าบีดานั้นน่าจะเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
เนื่องจากในที่เกิดเหตุมีรอยเลือดมีรอยเท้าอยู่หลายแห่งสภาพศพก็คล้ายถูกทำร้าย
มีร่องรอยน่าสงสัยเรื่องการใช้โทรศัพท์ของพ่อ
ล่าสุดพลตำรวจรีกะสนะแจ่มสว่างผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้นำกำลังเดินทางไปที่บ้านพักที่เกิดเหตุนะครับ
จำลองเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุที่ลุงแบนเสียชีวิต
เพื่อหาพยานแวดล้อมแล้วก็สอบพยานบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
พลตมตรีกัศนะบอกว่าคดีนี้พนักงานสอบสวน
ยังไม่ได้สรุปสำนวนการเสียชีวิต
ที่ผ่านมาได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ทำงานมาโดยตลอด
พร้อมกับการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็หลักฐานในที่เกิดเหตุหลายรายการ
ส่งไปให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
แล้วก็เอาเศษชิ้นเนื้อที่ติดอยู่ในเล็บของผู้ตายไปตรวจสอบด้วย
สำหรับผลการตรวจดีเอนเอนะครับ
ตอนนี้พบว่าเป็นดีเอนเอของผู้ชาย
แต่ยังไม่ได้สรุปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมหรือไม่
เนื่องจากดีเอนเอที่พบที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นของผู้เสียชีวิตก็ได้
หรืออาจจะเป็นของบุคคลอื่นก็ได้
นอกจากนี้ทีมสืบสวนก็ยังได้นำดีเอนเอของผู้ต้องสงสัยอีกสี่คน
มาตรวจเทียบเคียงกันด้วยซึ่งขณะนี้กำลังรอผลการพิสูจน์หลักฐานอยู่นะครับ
ส่วนประเด็นที่ทางญาติได้ตั้งข้อสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตว่าไม่ได้ตายโดยธรรมชาติ
ตำรวจย้ำว่าทำงานกันอย่างเต็มที่ในการหาพยานหลักฐาน
แล้วก็ยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจสุพรรณบุรีไม่ได้นิ่งนอนใจและจะหาความจริงถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงให้ได้
ส่วนเพื่อนบ้านของลุงแบนนะครับบอกว่าก่อนที่ลุงแบนจะเสียชีวิตหนึ่งวันเห็น
ผู้หญิงมาคุยกับลุงแบนอยู่ที่หน้าบ้านร่วมหนึ่งชั่วโมง

แล้วตัวเองก็เข้าบ้านไปนะฮะ

ก็ยืนคุยกับลุงแบนอยู่
แล้วก็ไปเข้าบ้านนู้นก็ยังเห็นเขาคุยกันว่าเฮ้ยลุงแดงตายแล้วเอ้าตายได้ไง อืมอีกหนึ่งกรณีเหมือนกันค่ะเหมือนกัน
ในประเด็นที่ว่าทางญาติของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าหัวใจล้มเหลว

น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่ากระเป๋าคาดเอวทรัพย์สินอะไรหายไป
ซึ่งก็คือกรณีของเสียฟาร์มหมูนะคะที่จังหวัดกาลสินเสียชีวิตปริศนาอยู่ในป่าอ้อย
แต่เรื่องนี้ประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือความเฮียนของวิญญาณผู้เสียชีวิต
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านมาหลายวันเหมือนกัน
คือคนในพื้นที่เขากลัวจริงแล้วเขาก็เชื่อจริง
เพราะว่ามีหลายคนที่บอกว่าวิญญาณของเสียฟาร์หมูที่เสียชีวิตเนี่ยไปเข้าสิงร่าง
แล้วพอถูกเข้าสิงร่างปุ๊บให้ข้อมูลเหมือนกันหมดเลยอะ
ว่าไม่ได้เสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวคือมีคนมาฆ่าเพื่อชิงทรัพย์
ให้ข้อมูลสอดคล้องกันหมด จนคนในพื้นที่เขาโอ้โหกลางคืนไม่กล้าออกมาเข้าห้องน้ำ
ไม่กล้าเดินผ่านจุดที่เสียฟาร์หมูเขาเสียชีวิต
แต่มาถึงวันนี้ค่ะมันใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ

พรุ่งนี้วันแรงงานงดออกสลากหนึ่งวัน

อนุญาตนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายสมหวังจรทภานะคะ
เสียชีวิตอยู่ในป่าอ้อยที่จังหวัดกาลสินแต่ว่า
คือคนในพื้นที่เขาคุยกันเรื่องเลขเด็ดจริงจริงอะค่ะ ครับ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยมันมีเลข

ที่ได้จากขันน้ำมนต์ที่พระสงฆ์ในหมู่บ้าน
ทำมามันตรงกับเลขบ้านเลขที่ของนายสมหวังผู้เสียชีวิต

ขันน้ำมนต์ตอนที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันครั้งใหม่อะไรอย่างนี้

นางสมบัติภูครองนาคบอกว่า
ตอนที่วิญญาณนายสมหวังเข้าสิงร่างคนในหมู่บ้านเนี่ย

คนที่เห็นเหตุการณ์เขาพาคนที่ถูกสิงไปหาพระ
แล้วพระก็ถามวิญญาณนายสมหวังว่า

วิญญาณนายสมหวังบอกว่าอยู่ที่ฝาโลงศพ

วิญญาณนายสมหวังก็บอกคำเดิมว่า
อยู่ข้างฝาลงศพ
คนก็เลยไปดูสิไปดูเลขเด็ดที่บอกเนี่ยค่ะ

คือคนในหมู่บ้านเขาบอกว่านายสมหวังเนี่ยค่ะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ

ตอนเขามีชีวิตอยู่เขาก็มีเลขเด็ดเหมือนกัน
ดังนั้นพอเขาเสียชีวิตไปแล้วคนในพื้นที่ก็เลยยิ่งโอ้โห

งวดนี้เลขฝาโลงของนายสมหวังต้องมาแน่
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่ายังมีอีกหลายเลขเด็ด

เลขทะเบียนรถจักรยานยนต์

ก็ลุงสมหวังเขาเข้าหลาน

บอกว่าให้เขาบอกว่าคุณ

เขาก็เลยถามทำได้
ถามอีกครั้งบอกว่าอ๋อ

แล้วคุณตาคุณตา

เขาบอกอย่างนี้
ลงเลขอะไรครับผมเก้าสี่ค่ะเก้าสี่สี่เก้านี่
บ้านเลขที่ก็๑๓
เลขทะเบียนรถจากรยานยนต์
เลยล่ะครับก็เก้าสี่จะซื้อเก้าสี่เก้าศูนย์

เขาตายใช่ไหมเราต้อง
เอาศูนย์ใส่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่เก้า แล้วปกติคุณตา
หวังนี่เขา เล่นเลขเด็ดนะครับ ค่ะเขาชอบ
บอกเรื่อยอ่าเขาก็บอกว่าแป้

เขาชอบ นี่ไงอ้าว

พรเหล่ามาลา

ทีวีว่าตอนที่นายสมหวังยัง

เลขแล้วก็บอกให้ซื้อตามบางครั้ง
ก็ถูกนะสำหรับ

กับโชว์ให้เราดูด้วยนะครับก็เป็นเลขฝาโลงของนายสมหวัง
ที่ชาวบ้านบอกต่อกันมาแล้วชาวบ้านก็ไปหาซื้อเลขนี้กัน
ก็คงซื้อซื้อไม่เยอะหรอกแต่ว่าจะซื้อซื้อดูอะค่ะว่า
เก้าสี่ที่เขาบอกกันแล้วค่ะเอามาจากไหนครับเก้าสี่ของเรา
เขาบอกว่าฝาโลงค่ะว่าลุงสมหวังเขาให้โชคเขาบอกให้ซื้อค่ะ
ก็คาดว่าคนในหมู่บ้านนี้จะซื้อเลขก็คงคิดว่า
ลอตเตอรี่ไม่มีไม่มีแล้วค่ะที่เข้ามานี่เก้าสี่ไม่มีแล้ว
ดูอีกสักคนแล้วก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับนางพวงบุตรินเป็นชาวบ้าน
ที่มีบ้านอยู่ห่างจากนายสมหวังก็ไม่กี่เมตรนะฮะไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
สุนัขที่บ้านเห่าหอนนะฮะ ก็เลยออกมาดูก็ไม่เจออะไร
ก็ไปดูอ่าก็ดุสุนัข แต่ว่าพอดุสุนัขเสร็จแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงของนายสมหวัง ได้ยินเสียงของนายสมหวังเลย
ค่ะก็เลยรู้ว่าโอ้โหสงสัยนายสมหวังจะมาที่บ้าน
รีบเข้านอนเลยครับ พอไปนอนแล้วปรากฏว่าฝันนะครับ
ฝันเจอนายสมหวังอยู่กับเพื่อนอีกสามคนแล้วตนก็เดินเข้าไปหาแล้วก็พูดคุยด้วย
ก่อนจะถามนายสมหวังว่าเออมีอะไรจะฝากบอกครอบครัวไหม
นายสมหวังก็บอกบางอย่างออกมาเกี่ยวกับเลขเด็ด
ก็เลยทำให้เชื่อว่านายสมหวังจะมาให้โชคให้ลาบ
นอนไปเงียบนึงก็เลยมาเข้าความฝันว่า
กับไอ้หอมเลยไปเรื่อยก็เลยว่า ไปหาพยาบาลสมหวังดีล่ะ
ไปพ้อเพื่อนอยู่ข้างถนนมีหมู่อยู่สามคนเลยไปเห็นเถ่าเลยว่า
ตามาเมียตามาเมียบอกกูบ่เมียนะมึงดอก มาเมียน้ำข่อยบอกกูบ่เมีย
เอ้าเจ้าบ่คิดฮอดลูกฮอดเต้าเจ้าบ่ เพิ่นก็เลยบ่ปาก
เจ้าบ่เมียน้ำข่อยบอกก็เลยถามอีกเทียนึงบ่
เจ้ามีหยังฝากลูกฝากเมียบ่เพิ่นเลยงึกคอเพิ่นเลยบอกว่า
สิบอกหยังก็ลองเบิ่งเด้อ สองร้อยน่าจะได้หวยสักสองใบนะคุณเขียนมาสอน บอกแล้วค่ะให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าประเด็นหลักก็
คือตอนนี้เนี่ยครอบครัวของคุณสมหวังเนี่ยค่ะ
ก็ยังไม่ชาปนกิจนะคะศพของคุณสมหวัง
เพราะว่ารอว่าอยากจะให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าไม่เชื่อว่าหัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในป่าอ้อย
เชื่อว่าน่าจะมีการฆาตกรรมฆ่าชิงทรัพย์เพราะทรัพย์สินเขาหายไป
แต่คนในพื้นที่เขาก็กลัวของเขาจริง
เชื่อในความอาถรรพ์ความเฮียนจริง